ที่วันนี้มาดีกว่าคุณการวิพากรคนนี้นะคะบอกเลยว่า
โผล่มาทีไรนะก็มีกระแสข่าวให้ได้ติดตามกันตลอดตลอด ให้ได้เคลียร์ตลอดเลยนะคะ ให้ได้เคลียร์ตลอด
คุณผู้ชมค่ะตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าเออจะโอเห็นบอกว่าจะโอนเงินสิบห้าล้านเป็นของ
เป็นของขวัญให้ลูกเพราะลูกเรียนจบไงจากเมืองนอกเมืองนานะคะ
จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เห็นโอนสักทีแต่เอ๊ะหรือว่าพี่การเนี่ยโม้หรือเปล่า
เขาก็เมาส์กันแบบนั้นนะคะแล้วตอนที่น้องเสือนะ

เราก็อยากรู้รวมไปถึงที่บอกว่า
เตรียมไปศัลยกรรมทั้งตัวให้กลับมาสวยเช้งเหมือนเดิม

เพราะมีคลินิกดังติดติดต่อมาจริงหรือไม่

วันนั้นหลังจากวันที่เลี้ยงต้อนรับน้องเสือก็แฮปปี้ดี
ก็คุยกันปกติมีความสุขดี
พี่การก็ได้โอนเงินให้เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เดี๋ยวพี่จะโอนแล้วพี่ส่งให้ดู
แน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาคือ
มันวุ่นวายมากเลยข่าวอะไรก็ไม่รู้
เขาทำให้ฟรีแล้วเดี๋ยวคราวหน้า
แจ๊กกะลีนจะได้เห็นว่าสวยเท่า

ตอนนี้แพ้แจ๊กกะลีนไม่อยากสัมภาษณ์กับแจ๊กกะลีนเลยเพราะว่า
เพราะว่านางสวยนางสวยเกิน
พี่น้องในวงการเขาก็หยอกล้อกันเนอะ
นี่พี่การนี่เอ็นดูพี่แจ๊กกะลีนมากเลยนะ

ตอนนี้ไม่อยากคุยกับแจ๊กเกอรีนแล้วเพราะว่าแจ๊กเกอรีนสวยกว่า
แต่ว่าเชื่อเลยอีกสองสามเดือนเดี๋ยวพี่แจ๊กรีนต้องไปถามพี่การแน่

เดี๋ยวไปดูใหม่นะคะเดี๋ยวเอาภาพมาให้ดูกันนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วก็ออกมาเคลียร์กันไปทุกประเด็นสำหรับพี่การนะคะ